พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่อุทยานแห่งชาติ

ผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสองปีค่ะคุณผู้ชม
คือเขาหายไปไปในป่าเนี่ยท่านนี้ค่ะ
แล้วตอนหายไปเนี่ยไม่ใช่ใส่ชุดแบบนี้นะคะ

นี่วันที่เท่าไหร่แล้วคะสิบสามกรกฎาคมเมื่อวานนี้ทั้งวันเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่หลากหลายหน่วยงานบูรณาการกันค่ะ
ค้นหาทั้งภาคพื้นดินภาคพื้นอากาศแล้วก็ทางน้ำ
ช่วยกันหลากหลายทางแต่ไม่เจอนะคะ
สุดท้ายแล้วต้องยุติการค้นหาไปสักประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ
คาดว่าวันนี้เนี่ยคงต้องหากันต่อ
แต่คุณผู้ชมดูข่าวนี้ให้ดีเพราะมันไปพบพิรุธบางอย่าง
จากเพื่อนของผู้สูญหายเนี่ยนะฮะ
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะภารกิจการค้นหานายโกวิทมังคลาด
หรือว่าบอสอายุยี่สิบสองปีเนี่ยคือทั้งวันเนี่ย
เมื่อวานนี้ก็เจ้าหน้าที่ทำงานอย่างหนักนะคะ
หลังจากที่บอสเนี่ยหายตัวไปหลังจากไปเที่ยวน้ำตกห้วยแก้ว
พร้อมกับนายวรพฤษเพื่อนสนิท
วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะเข้าไปด้วยกันค่ะคุณผู้ชม
คุณสุธินพรมประหลัดเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพบุย
ก็มีการระดมกำลังกว่าสี่สิบนายนะเจ้าหน้าที่กว่าสี่สิบนาย
แบ่งกำลังเป็นสามชุด สามชุดชุดที่หนึ่งเนี่ยก็คือเดินทางจากสะพานขาว
ขึ้นไปยังน้ำตกมณฑาธานนะคะก็แบ่งเป็นชุดที่สองชุดที่สามนะคะ
คือกระจายกำลังกันพูดง่ายนะคะกระทั่งเวลาสิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
เจ้าหน้าที่ไปพบกางเกงและรองเท้าของนายบอส
อยู่ห่างจากสะพานขาวประมาณสามร้อยเมตร แล้วไปพบรอยเท้าจำนวนสามรอย ครับ
ภายในป่าห่างจากจุดที่บอสหายตัวไปประมาณ สองกิโลเมตร
นี่ค่ะคุณผู้ชม คุณนพัฒนันมังคลาดอายุห้าสิบปี
แม่ของบอสที่เดินทางมาจากจังหวัดตราดบอกว่าตอนนี้ติดใจนะ
ติดใจว่าทำไมลูกชายถึงต้องวิ่งหนีเข้าไปในป่ารกทึบ
ซึ่งจากการสอบถามเพื่อนของลูกชายที่ไปด้วยกันเนี่ย
ตอนนี้ยังให้การวกไปวนมาไม่ชัดเจนนะคะ
คุณแม่ได้มีการจุดทูปเก้าดอกเทียนหนึ่งเล่ม

เพราะคุณแม่เองก็เชื่อว่าอาจจะถูกผีบังตาหรือเปล่าก็เลยทำ
ลูกชายหลงป่าค่ะ ก็คือบอกเจ้าป่าเจ้าเขาให้เปิดทางให้น้องออกมา แล้วก็ให้ดลจิตดลใจให้เจ้าหน้าที่เจอน้อง เร็วพลัน

อาจจะแบบนั้นคิดแบบนั้นดีฝ่า

นะคะแล้วก็จู่แม่ก็ตะโกนขึ้นมาบอก
บอสกลับมาอยู่ไหนแม่มาหา
คุณผู้ชมอยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ

มาหาแม่นะ ออกมา อยู่ไหนมาหาแม่

คือมันแปลกมากที่เขาแก้ผ้าแล้วเดินเข้าไปในป่า

คือเจ้าหน้าที่เขาทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วค่ะ
ทั้งภาคพื้นดินภาคพื้นอากาศแล้วก็ทางน้ำนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงไปถึงช่วงเย็นและพบค่ำเลยนะคะ

ภูพิงราชนิเวศก็มีการบอกว่า
เดี๋ยวจะเร่งสอบปากคำนายวรพฤษเพื่อนของผู้สูญหาย

เพราะจากการสอบปากคำนายวรพบเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
พบว่าเพิ่งรู้จักบอสไม่นานนะ

ผู้ชายคนนี้นายวรพฤษพูดจาให้การวกไปวนมา
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวตำรวจก็จะมีการกระจายกำลัง
หาหลักฐานโดยเฉพาะตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วจะไปตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของผู้สูญหาย

มีความผิดปกติอะไรหรือเปล่านะคะ

แปลกนะ ต้องหาให้เจอนะกี่วันแล้วเนี่ย ครับ สามวันแล้วค่ะ
ก็ขอให้ปลอดภัยแล้วฮะ ค่ะ